สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์นะคะ
ใครที่เตรียมพร้อมจะไปท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
ต้องบอกว่าทำใจไว้เลยเพราะว่าแม้ว่าตอนบนของภาคฝนจะน้อยลงแล้ว
แต่ว่าตั้งแต่ภาคกลางไปจนถึงภาคใต้ช่วงนี้ยังคงเจอฝนอยู่นะคะ
ปัจจัยหลักก็มาจากเรื่องของมรสุมแล้วก็ลมนั่นเองค่ะ
ไปดูจากแผนที่ดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยากันนะคะ
จะเห็นว่าปัจจัยหนึ่งค่ะก็คือเรื่องของลมตะวันออกเฉียงใต้
ปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นยังคงมีกำลังแรงมากขึ้นนะคะ
ประกอบกับมีห่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ค่ะพัดเข้ามาเสริม
ก็จะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออก
รวมถึงภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าขนองเพิ่มมากขึ้น
อีกหนึ่งปัจจัยนะคะก็คือลมมรสุมทิศตะวันตกเฉียงใต้
ที่อยู่บริเวณอันดามันนั้นก็จะมีกำลังแรงขึ้นอยู่เช่นเดียวกันนะคะ
ทำให้บริเวณดังกล่าวก็มีฝนฟ้าขนองแล้วก็รวมไปถึงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือโดยเฉพาะเรือเล็กงดออกจากฝั่งในระยะนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะคะ
ส่วนใครจะขับรถในช่วงเวลาฝนตกเรามีคำแนะนำให้คุณผู้ชมง่ายด้วย
อย่างแรกต้องเปิดไฟหน้ารถเสมอแล้วก็เปิดที่ปัดน้ำฝนเป็นประจำนะคะ
เพราะว่าป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากนั้นค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่ต้องทำก็คือ
ลดความเร็วลงค่ะป้องกันอันตรายแล้วก็อย่าลืมค่ะ
ระยะห่างจากคันหน้าให้มากพอสมควรเนื่องจากว่าเราอาจจะไม่สามารถควบคุมรถได้ดีมากนักนะคะ
อีกวิธีการหนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงการแซงค่ะค่อยขับไปต่อกันไปแบบนี้จะปลอดภัยกว่านะคะ
แล้วก็ลดความเร็วใช้เกียร์ต่ำค่อยขับไปนะคะดูทางไปเรื่อยโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนตกหนักอาจจะยากลำบากหน่อย
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ป้องกันอันตรายเรื่องของเครื่องยนต์เสียหายคือไม่ขับผ่านเส้นทางน้ำท่วมสูงนะคะ
เฝ้าระวังกันแบบนี้ด้วยเพราะว่าฝนฟ้าขนองช่วงนี้เกิดขึ้นกระจายหลายพื้นที่แล้วกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้ใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ